ว่าตอนนี้นะหลายคนส่งกำลังใจค่ะให้กับบุคลากรทางการแพทย์
พี่หมอพี่พยาบาลเองตอนนี้ทำงานหนักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ศิลปินดาราก็ขอส่งใจไปช่วยเหลือด้วยแล้วกันนะคะ
รวมถึงส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างไปช่วยเหลือด้วย
เราพยายามรายงานตลอดเลยนะเพราะว่าอะไร
อันนี้เป็นด้านดีแล้วก็เป็นด้านที่ให้กำลังใจกัน
สาวคนนี้เลยค่ะคุณขวัญอุสามณีนะคะ
กับกลุ่มเพื่อนบพศแปดค่ะ
อุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ของใช้จำเป็นให้กับโรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลนครปฐมค่ะแล้วก็โรงพยาบาลสามพรานด้วย
เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็หลายคนก็ชื่นชมสาวขวัญอุสามณีเนาะ
ต่อกันที่พี่ใหม่เจริญปุระค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจด้วยแล้วกัน
ขอส่งน้ำแร่ใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ขวดค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยหกแห่งด้วยกันนะคะก็คือ
เพื่อใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นี่แหละแล้วก็
บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะคือพี่ใหม่เนี่ยเขาฝากกำลังใจมาให้ด้วยนะ

ก็ขอให้ทุกคนนะคะผ่านพ้นรอดปลอดภัย
และแข็งแรงนะคะใหม่ก็ขอเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ
ในการช่วยเหลือสังคมนะคะเท่าที่จะทำได้
ขอให้พวกเราผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันค่ะ

ขอบคุณพี่ใหม่ด้วยนะคะขวดน้ำเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันขวด
ไม่ใช่เล่นนะเยอะ มาเองลุยเองเลยนะคะ
อีกหนึ่งกำลังใจจากคุณแมททิวดีนค่ะพิธีกรรายการดวงสมพงศ์นะคะ
พิธีกรรายการของช่องไทยรัฐทีวีของเรานะคะรายการร้องข้ามรุ่นค่ะ
เมื่อวานนี้สิบสองพฤษภาคมเป็นวันพยาบาลสากลนะคะ
คุณแมททิวเนี่ยถือโอกาสนี้อัดคลิปส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ที่ต้องทำงานอย่างหนักในวิกฤตโควิดนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณจากใจจริงฮะสำหรับคุณหมอพยาบาลและทุกๆท่านที่ดูแลคนไทยเป็นอย่างดีครับ
มันเป็นงานที่ สุดยอดและรู้ว่าต้องเหน็ดเหนื่อยมากๆในตอนนี้ครับเพราะฉะนั้น
เป็นกำลังใจให้จริงๆฮะสู้ต่อไปครับแล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน
ขอบคุณมากครับสำหรับท่านอื่นนะฮะที่ยังคงต้องทำงานหรือว่าใช้ชีวิตนอกบ้านอยู่เป็นบางช่วงตอนนี้นะครับ
ก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ จะได้แบ่งเบาภาระให้กับคุณหมอและพยาบาลนะครับ เป็นกำลังใจกับหมอพยาบาลแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่แมทธิวก็ติดตามรายการร้องข้ามรุ่นทางไทยรัฐทีวีนะคะ มาดูต่อกันที่กำลังใจที่ส่งถึงคนไทยด้วยกันค่ะให้สามารถ ใช่แล้ว
ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ ครอบครัวของนี้เลยคุณพ่อเวคุณแม่นานาน่า รักมากคุณผู้ ชมนี่ทอด ไก่กัน อยู่จ้านี่พา น้องๆบรุกลินบีน่าช่วยกันทำข้าว เหนียวไก่ทอดค่ะให้เป็นมื้อกลางวัน ส่งให้ไปในพี่น้องชุมชนย่านเอกมัยทองหล่อค่ะอืมน่า รัก ไก่ ทอดเออ ๆค่ะอืม
รวมไปถึงพี่วินมอเตอร์ไซค์เนาะช่วงนี้แล้วก็ช่างตัดผมนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยแน่นอนว่าโดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
พี่อีทโปรงลางค่ะขอส่งกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องคนดนตรีนักร้องกลางคืนต่างๆที่ขาดรายได้กันยาวเลยช่วงนี้
ด้วยการมาแจกข้าวสารอาหารแห้งค่ะให้ทุกคนเนี่ยนำกลับไปประกอบอาหาร